ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีการเปิดขายเสื้อทีมชาติไทยเซตใหม่วันแรกค่ะ
ซึ่งก็มีแฟนบอลมารอต่อคิวซื้อก่อนเวลา
ขณะที่ผู้ขายก็มั่นใจว่าผลิตออกมาเพียงพอต่อความต้องการของแฟนบอล
คิวแรกที่ร้านแกนสปอร์ตสำนักงานใหญ่ในซอยรามคำแหง หกสิบ
นะคะมารอกันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ

เคยเห็นการต่อซื้อเสื้อบอลหนึ่งร้อยปีทีมชาติไทย

ก็เลยรีบมาก่อนเวลาเปิดจำหน่ายเกือบสามชั่วโมงด้วยกัน

เพราะว่าเห็นในเว็บอะค่ะ
จากครั้งที่ผ่านมาก็เห็นคนเยอะมากก็เลย

ก็อยากให้ชนะให้ได้ทุกแมท
แล้วก็แมทล่าสุดนี้ก็ต้องชนะ
แล้วก็แมทต่อไปก็ต้องชนะให้ได้ค่ะ

กรรมการผู้จัดการบริษัทแกนสปอร์ตกรุ๊ปจำกัด
ก็มั่นใจว่าสินค้าจะเพียงพอต่อความต้องการของแฟนบอล

ที่ไทยจะเปิดบ้านต้อนรับญี่ปุ่นในวันที่หกกันยายนนี้
เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะแฟนบอลมักนิยมซื้อเสื้อในวันแข่ง
จนสินค้าขาดตลาดในวันนั้นค่ะ
ด้วยกระแสของแฟนบอลเนี่ยบางครั้งมันอาจจะทำให้วันนั้นวันที่คุณมาซื้อเนี่ยอาจจะหมดลง drop ลงนะครับแต่เราก็มีการเติมสินค้าเข้ามาทุกวันทุกวันซึ่งตรงนี้อยากให้ แฟนบอลชาวไทยเนี่ยมั่นใจได้ว่าคุณสามารถซื้อหาได้ทุกวันนะครับคือ อย่างที่บอกคือมันเป็นกระแสเฉพาะวันที่แข่งจริงๆอย่างวันที่หกกันยายนเนี่ยผมเชื่อว่าวันนั้นก็จะมีเกิดอาการอาการการสินค้าหมดอีกเพราะว่าคนไม่ได้ซื้อซื้อล่วงหน้าแต่ถ้าอย่างวันนี้ใครที่มาซื้อก่อนแล้วก็ซื้อไปด้วยเรื่อยๆตั้งแต่วันที่สอง
ผมเชื่อว่าวันที่หกเนี่ยก็จะลดในเรื่องของสินค้าขาดตลาดได้ด้วยนะครับ